ตาคุณยายอย่างนี้ทำยังไงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ปากท้องของทุกคนเป็นสิ่งที่สำคัญมากในตอนนี้ เราโชคดีที่แบบเออยังเป็นคนในวงการยังพอมีงานมีคนจ้างใช่ไหมคะแต่สำหรับชาวบ้านอะลำบากมากตอนนี้ โอ้โห
สุดยอดเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างคนบันเทิงนะคะ ที่ทำให้เรารู้ว่าการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราเนี่ยมีความสำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะ ข่าวสารการเลือกตั้ง
แฮชแท็กเลยเริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐนะคะ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ก็สามารถติดตามกันได้เราจะนำบรรยากาศการเลือกตั้ง ดูซิว่าพื้นที่ไหนเนี่ยเขามีบรรยากาศเป็นยังไง ห้ามพลาดจริงๆคุณผู้ ชม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะรวมไป ถึงติดตามชมการดีเบต ผ่านการไลฟ์ของช่องไทยรัฐทีวีของเราแล้วก็ผ่านทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ ค่ะ
เชียงใหม่มาแล้ว แล้วก็นครศรีธรรมราชมาแล้ว แมตช์สุดท้ายเนี่ยจะดีเบตกันที่สยามพารากอนกรุงเทพมหานครรอติดตามนะคะเหมือนเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆ ให้คุณผู้ชมได้ช่วยตัดสินใจว่าจะเลือกใครกันดีค่ะ ไม่ธรรมดาเนาะ ใช่ใช่